หมอถึงขั้นอดรนทนไม่ไหว

ไหนบอกห้ามเปิดบ่อนไง โอ้โหนี่เปิดกันซึ่งหน้าเลย ครับ
เป็นบ่อนชนไก่นะคะ
ย้ำชมรมแพทย์ชนบท
เฟซบุ๊กนี้เป็นคนโพสต์เองนะคะแล้วก็บอกเลยว่า
นี่มันท้าทายมาตรการควบคุมโควิดอย่างยิ่งเลยนะ

แต่ทางเพจของชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยยืนยันว่าถ่ายเมื่อวานเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ถามด้วยว่าเปิดกันขนาดนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องใช่ไหม
ถ้าใช่เนี่ยแปลว่าเจ้าหน้าที่รัฐและนโยบายยังหละหลวมมาก
ไม่ว่าจะเปิดบ่อนแบบนี้หรือแบบไหนหมอไม่โอเคนะ
ตามตรวจสวอปกันไม่ไหวคนละ สองพันห้าร้อย บาทแบบนี้
คงต้องสวอปผู้สัมผัสหลักพันคนเอาแค่ค่าแล็บเนี่ยสองล้านห้าแล้ว
แล้วภาษีใครก็ภาษีเราประชาชนคนไทยกันทั้งนั้น
ค่าแรงเอ่ยค่าเหนื่อยเอยแล้วก็ความเครียดคนทำงานอีก
หมอไม่ไหวนะหมอถึงขั้นบอกว่าไม่ไหวสองรอบแล้วนะคะ
หมอทิ้งท้ายไว้เลย ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้านี่เขาต้องใช้น้ำยานะฮะ
ใช่มันเป็นน้ำยาพิเศษนะคะแล้วมันค่อนข้างที่จะราคาสูง
อันนี้ถ้าตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องไปตรวจเนี่ย
โอ้โหหลายล้านค่ะ เออ ใช่ไหม
เนี่ยหมอบอกแค่ค่าแล็บก็สองล้านห้าค่าแล็บอย่างเดียวนะ
ยังไม่รวมอุปกรณ์ตรวจเพราะแต่ละคนเนี่ยหนึ่งคนหนึ่งอัน
เพจเขายืนยันว่าเป็นภาพถ่ายเมื่อวานเลยนะฮะ

ก็นั่นน่ะสินี่เขาสับประกาศแล้วนะพวกอะไรลักษณะแบบนี้ให้หยุด
แม้ทุกคนจะสวมหน้ากากอนามัยแต่โอ้โหนั่งติดกัน
บางคนสวมใต้คางสวมทำไมคะ

สวมใต้คางไม่ช่วยสวมใต้จมูกก็ไม่ช่วยนะคะ
คุณหมอบอกเลยว่าบ่อนใดในโลกล้วนควรยุติโดยสิ้นเชิง

ก่อนที่หายนะการระบาดของโควิดจะกู่ไม่กลับ

ก็คือท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย